มีนำเสนอคุณผู้ชมมาตลอดเลย

พิธีกรรมที่เขาทำมาแต่โบร่ำโบราณนั้นมีอะไรกันบ้าง

หลากหลายความเชื่อโบราณที่ถูกส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น
ทำให้เกิดพิธีกรรมทางความเชื่อความศรัทธา

ก็จะมีวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไป
วันนี้ตลอดข่าวของเรา
รวบรวมพิธีกรรมทางความเชื่อที่หาดูได้ยากมาฝาก
จะมีพิธีอะไรบ้างนั้นไปดูกัน
ไปเริ่มกันที่พิธีเสริมชะตากับพิธีเสริมดวงขอตาหลวง
พิธีนี้ทำขึ้นเพื่อเสริมดวงต่อชะตาชีวิต
และปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย
และจะเรียกโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาให้กับผู้ทำพิธี
ซึ่งพิธีการเสริมดวงนี้ก็เป็นความเชื่อของคนไทย
เชื่อมโยงโหราศาสตร์เข้ากับดวงชะตาชีวิต
การทำพิธีเสริมดวงต่อชะตาก็เป็นอีกหนึ่งหนทาง
ที่คนไทยเชื่อว่าทำแล้วจะช่วยผ่อนร้ายให้กลายเป็นดี
อีกหนึ่งพิธีกรรมหาดูยากนั่นก็คือพิธีโกนจุก
ที่มีมาตั้งแต่โบราณ
นี่คือพิธีโกนจุกที่มีมาตั้งแต่โบราณ
โดยเชื่อกันว่าที่ต้องมีพิธีนี้
ก็เพราะเนื่องจากหากเด็กที่เลี้ยงยาก
ไม่สบายบ่อยทำยังไงก็ไม่หาย
การไว้จุกเพื่อเป็นเคล็ดก็จะทำให้หายเจ็บไข้
และมีสุขภาพดีเมื่อถึงช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบสาม ปี
ก็จะให้กวนจุกออกและจัดพิธีให้ใหญ่
กว่างานบวชสามคืนสี่วัน
วันแรกจะมีการแห่เด็กที่ไว้จุก

พร้อมมีวงมโหรีปีภาษ
ร้องรำเพลงกันตรึมภาษาพื้นบ้าน
ของชาวไทยเชื้อสายเขมรประกอบพิธี
พอรุ่งเช้าจะนำกุมารไปทำพิธีโกนผมที่วัด
จากนั้นพระจะสวดและจะทำพิธีตัดผมอาบน้ำให้กุมาร
แล้วนำกุมารมาสวดสมโพธิตักบาทผูกแขนเรียกขวัญ

พิธีนี้ทำขึ้นเพื่อให้พ่อแม่มีขวัญกำลังใจ

และเพื่อให้ลูกได้นึกถึงว่าตนโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว
พิธีกรรมโบราณหาดูยากอีกหนึ่งพิธี
ก็คือแห่ผีโรง
พิธีกรรมที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นั้น

ซึ่งเป็นพิธีโบราณที่สืบทอดกันมานานของชาวมอน
ซึ่งการจัดพิธีกรรมนั้นจัดขึ้นเพื่อสืบทอดประเพณี
นำผีโรงไปขึ้นศาลใหม่หรือบ้านใหม่
นำผีโรงไปรักษาโรคเหนือธรรมชาติเป็นต้น
ซึ่งผีโรงนั้นก็เปรียบเสมือนผีบรรพบุรุษ
ที่คอยคุ้มครองคนเชื้อสายมอนตั้งแต่เกิด
โดยในการทำพิธีก็จะมีพ่อหมอหรือแม่หมอเป็นคนท่องคาถา
และฟ้อนรำดาบนำขบวน
โดยจะฟ้อนรำจากบ้านคนที่ต้องการทำพิธี
ไปจนถึงลานทำพิธีใหญ่แล้วจะประกอบพิธีกรรมจนจบ
โอ้โหมันเป็นเรื่องราวความเชื่อนะ
ใช่ค่ะ ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย